ท่านผู้ชมครับมีคนงานชาวเมียนมานะครับที่กาญจนบุรีถูกฆ่าปาดคออย่างโหดเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ทิ้งศพอำพลางไว้กลางไร่ข้าวโพด
ตำรวจบอกว่าดูแล้วเนี่ยคนก่อเหตุคงไม่ใช่ใครที่ไหน
น่าจะเป็นเพื่อนคนงานสัญชาติเดียวกันนี่แหละ
อยู่ที่แถวกองไม้รวกเนี่ยเต็มเลยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนงานคอยตัดไม้รวกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ครับในไร่ข้าวโพดในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้องตี้อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ท้องที่ของสพไซโยกนี่ฮะที่เกิดเหตุครับ
มาตรวจสอบสภาพศพของผู้ที่ถูกฆ่าปาดคอนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายมิวสุยนะครับเป็นชาวเมียนมาอายุสี่สิบปี
ก็เสียชีวิตในสภาพนอนหงายอยู่ไม่สวมเสื้อใส่กางเกงยีนขายาวนะฮะ
แล้วในกางเกงเนี่ยที่กระเป๋ากางเกงมีเงินสดอยู่สองร้อยสี่สิบบาท
จุดสำคัญก็คือตรงลำคอครับท่านผู้ชมครับตรงลำคอเนี่ย มีลักษณะของแผลถูกของมีคมปาดเป็นแผลชะกันขนาดใหญ่
คือคอนี่เกือบขาดอะนะที่เจ้าหน้าที่ไปชนะสูตรนะครับ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีพวกไม้ไผ่หรือว่าไม้รวกนะฮะเพิ่งถูกตัดใหม่นะครับ
ท่อนหนึ่งก็ยาวสักห้าถึงหกเมตรมีอยู่ร้อยกว่าท่อน ตรงนี้ก็กองเอาไว้เขารอขาย
เพราะว่าเขาเป็นคนงานตัดไม้รวก ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าผู้ตายนี่เป็นแรงงานต่างด้าวนะ
แต่ว่าลักลอบเข้ามาทำงาน มาเป็นคนงานตัดไม้ไผ่ให้กับนายจ้างที่เป็นคนไทยชื่อว่าในโล้นนะฮะ
ไม่ทราบนามสกุล ซึ่งคนที่อยู่แถวนี้นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆหลังเลิกงานเนี่ย
เห็นผู้ตายกับเพื่อนแรงงานชาวต่างด้าวอีกสองคนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
ตรงนี้นี่แหละตรงเพลิงพักตรงเนี้ย ที่ผู้ตายถูกฆ่าปาดคอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้นี่แหละนะครับ
ตอนที่เขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่เนี่ยชาวบ้านบอกว่าผู้ตายน่าจะมีปากเสียงกับเพื่อนแรงงานต่างด้าวด้วยกันนะฮะ
แล้วเพื่อนก็ใช้มีดปาดคอแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้แล้วก็พากันหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่นะครับคนร้ายสองคนนี้นะครับ
คาดว่าเป็นเพื่อนแรงงานต่างด้าวน่าจะสัญชาติเดียวกันคือเมียนมา
ตอนนี้ก็ต้องไล่ติดตามแล้วครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปไหน
เส้นทางแถวนี้ไซโยกกาญจนบุรีนะครับมันมีเส้นทางที่หนีออกชายแดนได้เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะประสานไปยังตำรวจเมียนมาด้วยนะครับเพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวนะฮะ
นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะครับ ค่ะ